หนึ่งข่าวค่ะเกิดขึ้นจากสังคมออนไลน์นะคะ
เขามีการแชร์คลิปผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นลูกค้าร้านอาหารตามสั่ง
ทะเลาะกับพ่อค้าร้านอาหารตามสั่งสิ่งที่เขาทะเลาะกันเพราะว่า
ทำอาหารช้าไม่เอาน้ำมาเสิร์ฟให้เขาเขาไม่พอใจนี่นะคะ
ช่วงแรกเกิดการชกต่อยกันก่อน
ลูกค้าสู้ไม่ได้ค่ะขับรถหนีออกไปจากนั้นกลับมาพร้อมปืน
ยืนถือปืนข่มขู่อยู่หน้าร้านนะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
เรื่องไอ้เล่าเขามารถแล้วบ่น่าเป็น

กลับมาแล้วเด้ล่ะมาแล้ว เราโตน้ำมาเฮ็ดหยัง โตน้ำมาตีเราหอดรถเฮ็ดหยัง เรามาด่าผม เราตีผม
ชกต่อยกันแล้วเนี่ยนะคะคนที่พูดอยู่เป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นฝากฝั่งของลูกค้าเพราะว่ามีการพูดถึงพ่อค้าว่า
เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องตามขึ้นมาต่อยในรถด้วย
เนี่ยนะคะเป็นการโต้เถียงกันเนี่ยนะคะส่วนอีกหนึ่งคลิป
คลิปนี้เป็นช่วงหลังจากที่ลูกค้ากับพ่อค้าทะเลาะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สู้ไม่ได้ขับรถออกไปแล้วกลับมาในสภาพแบบนี้พร้อมกับปืน
มายืนข่มขู่อยู่หน้าร้านพูดว่าอะไรบ้างดูพร้อมกันค่ะ
ไอ้นี่มึงต่อยกู

นี่ค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกค้านะ
ขับรถหายออกไปกลับมาพร้อมกับอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก

บอกเดี๋ยวจะพาญาติพาพี่น้องมารุมทำร้าย
แล้วบอกว่าตัวเองจะสั่งปิดร้านอาหารตามสั่งด้วย
กับคนที่กล้ามีเรื่องกับตัวเองเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า
นายนาวินบุญจงรักอายุสามสิบสี่ปีนายนาวินเป็นใคร

ก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งนี่แหละนะคะ

จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าร้านนี้อยู่ริมถนนสายพรเจริญพังโคน
ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญค่ะ
เจ้าของร้านเอาหลักฐานเป็นคลิปเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแจ้งความกับตำรวจสพพรเจริญเรียบร้อย
แล้วก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืน สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงสามคนเด็กอีกหนึ่งคน
เดินเข้ามาสั่งอาหารที่ร้านสักพักชายคนดังกล่าวที่มีเรื่องกันเนี่ย
ขับรถกระบะสี่ประตูสีขาวตามมาสมทบ
แต่พอเข้ามาในร้านปุ๊บโวยวายเลย
บอกว่าทำอาหารช้าเพราะต้อง

เขาบอกว่าต้องทำอาหารตามคิวที่ลูกค้าสั่ง
ตอบไปแบบนี้เท่านั้นแหละ ทะเลาะกันเลยค่ะ
มีปากเสียงอย่างรุนแรง

เดินออกจากร้านกลับไปที่รถกระบะโวยวายอยู่หน้าร้าน

พี่ถ้าพี่เมาเนี่ยกลับบ้านไปนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าก็ได้กลิ่นเหล้าเหมือนกันนะหึงเลย
กลับถูกคู่กรณีชกเข้ามาที่หน้าสองหมัดค่ะ
แต่ว่าเขาก็หลบได้นะก็เลยสวน
แต่ว่าทีนี้มันมีการสวนกลับไปไง
จากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา
ที่ทั้งหมดจะขับรถออกจากร้าน
แต่ว่าไม่ได้ไปอย่างเดียวนะกลับมาด้วยนะ
ใช้ปืนลูกซองมาข่มขู่อยู่ที่หน้าร้านนี่แหละนะคะ
นางอำมาราสิงหากุลอายุห้าสิบสามปี

บอกว่าก่อนเกิดเหตุทำเข้ากล่องให้กับลูกค้า

ทั้งที่ทางร้านมีน้ำให้บริการนะ
แต่เขียนข้อความไว้ไงบอกว่าให้ลูกค้าบริการตัวเองนะคะ

และเจ้าหน้าที่เรียกไปเจรจากันที่โรงพัก
แต่ชายคนนี้ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับทางร้าน
พร้อมจะสู้คดีตามกระบวนการของกฎหมายด้วยนะคะ
ต่อมานางสมพิษศรีละครเลิศ
ซึ่งเข้าไปสั่งอาหารกับผู้ก่อเหตุ
เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
รับว่าผู้ก่อเหตุช่วงที่มีเหตุการณ์ทะเลาะเนี่ยเขาก็เมา
แต่ว่าเขาก็ไม่พอใจนะที่ทางร้านทำอาหารให้ช้า
รวมถึงบริการไม่ค่อยดีเพราะไม่นำน้ำมาให้ลูกค้า
และพูดจากับลูกค้าเนี่ยไม่ดีเลยจนทำให้มีปากเสียงกันรุนแรงเนี่ย
ที่เจ้าของร้านถือมีดอันนี้เป็นการเปิดเผยกับฝากฝั่งของลูกค้านะ
เขาบอกว่าเจ้าของร้านมีการถือมีดออกมาข่มขู่ก่อนด้วย
ก็เลยเกิดการยื้อแย่งกันแล้วถูกเจ้าของร้านชกจนล้มลง
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าชายคนที่ขับรถกระบะสีขาวแล้วก็ถืออาวุธปืนลูกซอง
ยืนข่มขู่หน้าร้านเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลพรเจริญ
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาลค่ะ
การให้นายอำเภอพรเจริญและเทศบาลตำบลพรเจริญ
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริงเรื่องนี้แล้วนะ
ถ้าหากผิดจริงจะดำเนินการทางวินัย
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เจ้าหน้าที่คนอื่น
ที่ใช้อำนาจในทางที่มิชอบ
ไปยืนข่มขู่ประชาชน

และแถมพูดบอกว่าจะปิดร้านเขาด้วย
ถ้ากล้ามีปัญหากับเขานะคะ